คุณผู้ชมครับกรณีหญิงชาวไทยกับสามีชาวต่างชาติ
วัยหกสิบเอ็ดปีที่หายตัวไปจากบ้านพักในพื้นที่ตำบลช่อแห่จังหวัดแพร่
อย่างเป็นปริศนานะครับพร้อมกับรถกระบะฟอร์ดสีขาวของทั้งคู่
หายตัวไปเมื่อสิบเก้ากันยายนที่ผ่านมาล่าสุดตำรวจตามพบแล้วนะครับ
แต่ว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับทั้งคู่ถูกฆาตกรรมเสียชีวิต
แล้วก็ฝังร่างไว้ในบ้านพักของตัวเองตั้งแต่วันที่ถูกแจ้งว่าหายตัวไป
ส่วนผู้ต้องหาที่ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นพี่ชายของหญิงชาวไทยที่เสียชีวิต

ทันทีที่เจ้าหน้าที่ระดมกำลังตำรวจร้อยนายร่วมกับสุนัขตำรวจจากตชดที่ สามสิบสอง พะเยา
เข้าตรวจสอบพื้นที่บ้านพักแห่งหนึ่งในตำบลช่อแฮอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
พร้อมนำรถแบ็คโฮขุดดิน ก่อนจะพบร่างของนายอารันสกอตฮอกชาวอังกฤษอายุ หกสิบเอ็ด ปี
และนางหนอกสุดแดนอายุ หกสิบเอ็ด ปี สองสามีภรรยาที่ถูกโยนลงไปในหลุม ลึกลงไปเกือบ สาม เมตร
สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านใกล้เคียงที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดเหตุสะเทือนขวัญในหมู่บ้าน
หลังเขาทั้งคู่หายออกไปจากบ้านพักเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมา
มันก็ตกใจตกใจอย่างหนึ่งแต่แต่อีกถ้าไปคิดในอีกแง่หนึ่งก็ คือไม่ใช่คนในพื้นที่ในตำบลเราในบ้านเราแค่นั้นแต่ถ้าเป็นคนในระแวก
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการขุดครั้งแรกลึกลงไปใต้ดินเพียงหนึ่งเมตร
แต่ไม่พบศพก่อนตำรวจได้ข้อมูลจากคำให้การของผู้ต้องหา
นำไปสู่การค้นหาศพจนพบในที่สุด หลังพบศพญาติของนางหนอดผู้เสียชีวิตยอมเปิดเผย
ไม่คาดคิดว่าคนก่อเหตุจะเป็นคนในครอบครัวที่ผ่านมาความสัมพันธ์ขัดแย้งระหว่างพี่ชายกับน้องสาว
ไม่เคยทราบมาก่อน ภายหลังแพทย์และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบสภาพศพ
และรวบรวมพยานหลักฐานพลตำรวจโทพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าพร้อมพันตำรวจเอกมนัสเกิดสุโข
ผู้กำกับการกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาสามคน
คือนายวารุธรัตนสัจกิจอายุ หกสิบสาม ปี นายเปี้ยคำใสอายุ หกสิบสอง ปี
และนายกิติพงศ์คำวันอายุ ยี่สิบสี่ ปี หลังสอบปากคำแล้วนายเปี้ยและนายกิติพงศ์
รับสารภาพว่านายวารุธเป็นผู้จ้างวานให้เดินทางมาจากอำเภอวังชิ้น
ก่อนไปลงมือฆ่านางหนอดน้องสาวแท้ๆกับนายอลันสก๊อตฮ็อกด้วยเงิน ห้าหมื่น บาท
ก่อนที่ในเปี้ยจะแบ่งเงินให้กับนายกิติพล สามพัน บาท ขณะที่นายวารุธผู้จ้างวานให้การภาคเศษ
ส่วนประเด็นปมสังหารผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้ายืนยันว่ามาจากปัญหาในครอบครัว
หลังนายวารุธพี่ชายของนางหนอดอ้างว่าถูกด่าว่ากล่าวทำให้อึดอัดใจ
ก่อนใช้เวลาวางแผนร่วมสองสัปดาห์จ้างวานมือปืนให้ไปลงมือยิง
ไม่เกี่ยว ถูกด่าเรื่อยๆถูกด่าเรื่อยๆอย่างเงี้ยตั้งใจฮะ
เพราะว่าน้องสาวไม่เข้าข้างเขาเลยเขาบอก ทุกครั้งเข้าข้างแต่สามี
นายกิติพงศ์เป็นคนล็อก นะครับ แล้วก็นาย นายวารุธเป็นคนตี
ประแจหรือครีมตัดเหล็กพวกนั้นน่ะนายเปี้ยเนี่ย
ใช้อาวุธปืนแอบซุ่มอยู่แล้วก็พอนายอาเลนเดินมา
จะให้อาหารเป็ดก็ยิงเข้าไปเลย ใช้ปืนลูกซองสั้น
เบื้องต้นศาลจังหวัดแพร่อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาทั้งสามคน
ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
โดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่
จะทำการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสามคนอย่างละเอียด
พร้อมยืนยันว่าคดีนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีก่อนหน้านี้

ซึ่งคาดว่าจะมีการนำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน
ไปชี้จุดและทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันพรุ่งนี้ บุญมีกาสอนเสถ่ายภาพ ระวีการแก้ววิจิตรข่าวไทย